คุณผู้ชมครับส่วนผู้ชายคนนี้หลอนยาแหละ
แล้วก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับ
เดินแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยเดินแก้ผ้าล่อนจ้อน
เท่านั้นยังไม่พอตามไปพยายามเปิดประตูรถชาวบ้านเขาอีกครับ
ถ้าเป็นรถปุ้ยจะทำยังไงล่ะเนี่ย
โอ้โห น่ากลัวแล้วก็ถือใบอะไรไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ใบอะไรแหละแต่ทัดหูมาแล้วเดินแก้ผ้า
มาขวางหน้ารถของชาวบ้านแล้วพยายามดึงประตูด้วยนะ
สร้างความเดือดร้อนหวาดกลัวให้กับชาวบ้านครับ

จากนั้นในบาสเกิดอาการคุ้มคลั่งเลยครับวิ่งแก้ผ้าเลยครับคราวนี้ ออกมาก่อเหตุดังกล่าวตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีคาดว่าในบาสเนี่ยน่าจะเสพยาเสพติดจนหลอนแหละนะ ฮะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องไปตรวจปัสสาวะนะครับว่ามีสารเสพติดหรือไม่แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ ค่ะ

เสพติดนี้ล้วนเลยนะ มันเกลื่อนเมืองมากเลยทำให้คนเพี้ยนด้วย